เมื่อวานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเราได้สำรวจไปแล้วว่ามีคู่รักคู่ไหนบ้าง
ว่าจะมีแวววิวาภายในปีนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราขอไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่า คนบันเทิงที่แต่งงานไปแล้ว
คู่ไหนนะคะจะมีทายาทเร็วๆนี้กันบ้างคุณผู้ชมนับถอยหลัง
อีกแค่ไม่กี่สัปดาห์นะคะคุณตาตลกร้อยล้านหม่ำจกมกค่ะ
จะได้ต้อนรับหลานสาวคนแรกแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะลูกสาวคุณเอ็มบุษราคำตั้งคันได้ แปด เดือนแล้วล่ะค่ะ
งานนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าคุณตาเนี่ยจะเหอหลานคนแรกของบ้านขนาดไหนคุณผู้ชมค่ะ
ไล่กันมาค่ะคุณพ่อพระเอกหยุดเลื้อยอย่างชาคริสแย้มนามค่ะ
ก็กำลังจะได้ต้อนรับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องโพค่ะ
ที่ตอนนี้ภรรยาสาวตั้งคันได้ราวห้าเดือนแล้วค่ะ
แล้วก็พฤษภาคมนี้ค่ะ เราก็จะได้เห็นโฉมหน้าลูกชายของคุณพ่อชาคริตกันแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็อีกสามครอบครัวที่กำลังจะมีทายาทไล่กันมาติดนะคะ
ตั้งคันเกือบห้าเดือนแล้วเริ่มมาตั้งแต่ไฮโซจ๋าค่ะ
ภรรยาของคุณอันภูวนาศที่ขอพึ่งเทคโนโลยีทางการแพทย์นะคะ
เนื่องจากปัญหาสุขภาพของฝ่ายหญิงนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ว่าที่คุณพ่อคุณแม่นะคะก็นับวันรอเจอหน้าลูกชายเช่นเดียวกันค่ะ
บ้านนี้ก็ลูกชายนะคะแต่เป็นทายาทคนที่สองแล้วค่ะ
สำหรับกระแตสุภักษรค่ะที่ขอประกาศข่าวดี
ตั้งคันลูกคนที่สองมีน้องให้น้องเจ้าขาลูกสาวคนโตได้สำเร็จค่ะ
แต่งานนี้นะคะเธอออกตัวผ่านสื่อฝากสามีไปเลยนะคะ
เธอเนี่ยขอปิดอู่นะจ๊ะขอคนที่สองพอแล้วค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ
สงสัยว่าอีกหน่อยนักร้องมาดอบอุ่นอย่างคุณตู่พพชรเนี่ย
อาจจะต้องไว้หนวดก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ภรรยาสาวกำลังตั้งคันเบบี
คนแรกค่ะแล้วก็สมใจว่าที่คุณพ่อสุดเลยนะคะ
เพราะว่าของขวัญที่ฟ้ามอบให้เป็นลูกสาวคนแรกที่คุณพ่อไฝฝันนั่นเองค่ะ
คืออยากจะได้ลูกสาวนั่นเองนะคะและก็เป็นภาพบรรยากาศที่คุณภรรยา
เซอร์ไพรส์นะคะคุณตู่ภพบทรนั่นเองค่ะบอกว่าอยู่ได้ลูกสาวนะคะ
ถึงกับมีอาการนี่ไงร้องไห้นะคะน้ำตาไหลออกมาเลยค่ะ